มันคือการบูนค่ะพี่บุ๊คครับ
โอ้โหเรื่องนี้นี่คนพูดถึงกันเยอะมากว่า
มาตรฐานการทำงานอยู่ตรงไหน
ความน่าเชื่อถือแล้วต่อไปนี้เราจะไว้ใจตำรวจได้จริงหรือเปล่า
ตำรวจจริงหรือตำรวจอาสา
เรื่องนี้นะคะมันเกิดมาจากที่มีผู้หญิงคนนึงเขาออกมาร้องเรียนบอกว่า

ถูกตำรวจและตำรวจอาสาจับแล้วยัดยาเสพติด

คือตรวจเสร็จปุ๊บเปิดใต้เก๊เจอซองเนี่ยเจอซองนี้ค่ะ

คุณผู้ชมเราได้ภาพที่เขาลงเอาไว้รวมถึงภาพจากกล้องหน้าอกตำรวจ
นาทีจับกลุ่มด้วยไล่เรียงกัน
หนึ่งว่าอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันกับผู้เสียหายเลย

นี่คือคลิปนาทีที่ตำรวจและตำรวจอาสาสพสำโรงที่เขาตั้งด่านอยู่ตรงแบรี่
ใกล้กับสถานีแบริ่งสุขุมวิทร้อยเก้า
เรียกนายฮาซันวัยยี่สิบเจ็ดปีคนนี้แล้วขอตรวจค้นรถ
ปรากฏว่าเจอไอ้ซองเนี่ยกับไอ้ผงผงเม็ดเม็ดเกล็ดเกล็ดสีขาวอยู่ในซอง

เขาร้องไห้เลยนะร้องไห้คนบอกพี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่มันไม่ใช่ของผมมันไม่ใช่ยาเสพติดผมไม่เคยยุ่งเกี่ยว
ตำรวจก็เอาแต่บอกว่าใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นก่อน
เดี๋ยวค่อยไปว่ากันว่ากันด้วยหลักฐาน
คลิปนี้จากกล้องหน้าอกตำรวจมีเท่านี้
แต่จากเรื่องที่พี่สาวบอกเขาบอกว่า
น้องชายถูกใส่กุญแจมืออยู่ริมถนนสามชั่วโมง
โดนทำร้ายคือโดนต่อยโดนทุบหลังด้วย
ลองไปดูคลิปที่พี่สาวเขาโพสต์ลงกันหน่อยได้ไหมคะ
ว่าแล้วเหตุการณ์ต่อจากนี้มันเป็นยังไง
เจอไอ้ที่ห่อเล็กห่อ กูขับอยู่
แต่ว่าก็ปฏิเสธได้อยู่

ที่ใหม่ดิ มันเป็นดมเค
มันไม่ได้ดูด มันดมเข้าจมูก
ดับสารวัตรนะ บอกไว้ก่อน ไม่ใครก็ช่างสารวัตรก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราคุยไม่ก็คุยกับลูกอยู่ ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยอะ ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไร ให้อย่างนี้ได้ไหมขออนุญาตให้น้องฉี่อีกรอบหนึ่งได้ไหม ได้ได้
นี่คือนาทีที่นายสันโทรหาพี่สาวและแม่

แม่บอกเอาเมื่อวานแม่ขับอยู่ไม่เห็นเจอ
แล้วก็บอกว่าตรวจปัสสาวะน้องชายแล้วออกมาเป็นสีม่วง
พี่สาวบอกเฮ้ยเป็นไปไม่ได้น้องชายไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

บอกคุณตำรวจเอางี้ได้ไหมขอตรวจปัสสาวะน้องอีกทีได้ไหม

ตำรวจก็ยอมให้ตรวจปัสสาวะใหม่อีกรอบนึง
จังหวะที่รอผลตรวจปัสสาวะแม่บอกว่า
ขอดูหน่อยได้ไหมที่ตำรวจบอกว่าเป็นตอนแรกบอกเป็นเคตามีน

ลองไปดูจังหวะที่แม่ขอดูของกลางค่ะ
ของมะแน่นอนเลย ของคุณยายแน่นอน อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวขอสูตรข้างใน สูตรข้างใน ก็ไม่ได้อะไรแล้วผมไม่ได้ดูเพราะว่าต้องแยกสารก่อน ไม่ อันเนี้ยยาย

ใส่ดับกลิ่นด้วย แล้วก็ดมตัวเองเพราะรถคันนี้ยายเป็นคนขับ อยู่เมื่อวานนี้เอง อยากดู โอ้โห
การบูลของกูดมดมขอดมอะดม

การบูลเดี๋ยวแม่ขอดมหน่อยตำรวจบอกดมไปก็ไม่ได้หรอกครับ

โอ้โหการบูลของแม่แม่ใส่เอาไว้เอง
พูดแบบนี้การบูลของกู
นี่คุณผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะมากในนาทีนี้ว่า
หรือตำรวจชุดนี้เป็นโควิดหรือเปล่า
จมูกไม่ได้กลิ่นหรือเปล่าเลยไม่รู้ว่าในซองคือการบูน
เพราะการบูลจริงกลิ่นค่อนข้างจะแรง
นี่ค่ะเรื่องราวแบบนี้แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า
สุดท้ายแล้วปัสสาวะที่ตรวจไปเมื่อครั้งที่สอง
ไม่เป็นสีม่วงด้วยนะคะไม่มีสารเสพติดด้วย

นี่ไงทางแม่และพี่สาวว่าคุณตำรวจ
นี่มันคืออะไรเพราะคุณต่อยน้องเขาด้วย

คุณทุบหลังเขาแล้วคุณล็อกกุญแจมือเขาอยู่ริมถนน
ชั่วโมงมันหมายความว่ายังไง
เหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นเจ็ดมกราคมสี่ทุ่มนะคะ
แล้วประเด็นอยู่ตรงที่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยนะ

ร้อยเวรไม่รับลงบันทึกประจำวัน
แล้วบอกเธอว่าถ้าคุณแจ้งความตำรวจ
จะแจ้งความกลับข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานนะ

ไปกันใหญ่แล้วค่ะทีนี้ วันนี้เราส่งคุณชมพู่สรันพัฒน์ไปหานายฮาซันรักหอมวัย ยี่สิบเจ็ด ปีหรือน้องซันเลย เป็นผู้เสียหายวันนี้น้องเดินทางไปออกรายการ นี่ฮะ
ชัยครับอะไปคุยน้องสันเล่าให้ฟังบอกพี่สี่ทุ่มเจ็ดมกรา
ผมขับรถจะกลับบ้านจอดติดไฟแดงอยู่
ข้างหน้ามีด่านสพสำโรง
อาสาสมัครตำรวจอยู่ขี่มอเตอร์ไซค์มา

ผมก็ยืนยินยอมให้ค้นแต่โดยดี
แล้วเขาก็เปิดเก๊ะที่นั่งข้างคนขับ
ไปเจอไอ้ซองการบูลที่แม่เอามาใส่ไว้

แต่ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ผมรู้ว่ามันไม่ใช่ยาเสพติดแน่

อีกคนบอกไม่ใช่นี่มันไอซ์
รีบปฏิเสธแล้วโทรหาแม่บอกโดนตำรวจยัดยา
หลังจากนั้นอาสาตำรวจพาผมไปด่าน

ผมถูกตำรวจในด่านต่อยหน้าไปสองครั้ง
อาสาตำรวจรุมทุบหลังด้วย

นี่ยาใช่ไหมไปเอายามาจากไหน

ซึ่งเขาบอกเขาจะรับสารภาพได้ยังไง

สุดท้ายโดนล็อกกุญแจมืออยู่ริมถนนสามชั่วโมงกว่า

ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดสองครั้ง
ครั้งแรกตำรวจบอกว่านี่ไงผลตรวจเป็นสีม่วง

จนกระทั่งครั้งที่สองคือแม่กับครอบครัว
แล้วพี่สาวเดินมาถึงบอกตรวจอีกทีนึง
ผลออกมาไม่พบสารเสพติด
ตกลงแล้วไอ้ผลครั้งแรกมันมีหรือไม่มีกันแน่
แล้วเวลามันใกล้เคียงกันเลยนะ

แล้วทีนี้แม่กับแฟนเขานึกเอกใจบอก
ไหนขอดูของกลางหน่อยได้ไหมครับแล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะ
แม่บอกโอ้ของแม่แม่เอามาไว้เอง

สักพักหนึ่งเขาเห็นผมโวยวายเยอะ
เขามาล็อกกุญแจมือผมครับ
จังหวะนั้นผมก็พอมีสติผมก็เลยโทรหาแม่ผมครับ
ว่าให้มาที่ด่านที่เบลิ่งหน่อยครับว่าตำรวจยัดยา
ใช่แล้วผมเขาก็พาผมขึ้น รถของผมเองครับด้านคนนั่ง
แล้วเขาก็ได้ชกที่ใบหน้าครับผม ตำรวจ

เป็นตำรวจครับมีการตรวจฉี่รอบแรก
บอกว่าพบสารเสพติดทั้งที่ผมยังไม่ทันได้ดูเครื่องตรวจนั้นเลยนะครับ
เหมือนตั้งหิดใจครับแฟนผมก็เลย เรียกแม่มาดูว่า
ไปดูของกลางหน่อยว่าเป็นการบูหรือเปล่า
แม่ผมก็เลยไปเอาดูของกลางที่ตำรวจนะครับ
มาเปิดดมดูครับว่ามันเป็นการบูนะครับ
แล้วเขาก็เลยอยู่พักหนึ่งก็มาปล่อยตัวผมไปตรวจสารเสพติดรอบสองครับ
แล้วก็ตรวจแล้วสารเสพติดรอบสองไม่พบครับ อ่า
ได้พูดคุยกับนายฮาซันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ทีนี้มาดูคนที่พูดวลีเด็ดนะฮะก็คือการบูลของกู

ก็เปิดเผยกับนักข่าวของเรา

แม่ซื้อมาจากมือเลยซื้อมากับมือเลย
ซื้อมาจากร้านค้าแถวปากน้ำ

เอามาใส่ซองเอามาใช้ดับกลิ่นในรถ
บางทีแม่ก็หยิบมาดมบ้างแหละ
ทีนี้งงครับที่ลูกชายถูกจับเพราะการบูลดับ
กลิ่นนะฮะแม่ก็ทั้งงงไปด้วยแล้วพอมาถึงตอนนี้แม่ก็หัวเราะไปด้วยนะครับขณะที่พี่สาวของนายฮาซันนะฮะก็คือนางสาวเมย์
เปิดเผยบอกจริงแล้วตำรวจต้องดมก่อนสิ
ต้องดมมันหน่อยหนึ่งอย่าใช้ความรู้สึกตัดสิน
พอเจอซองมีผงอะไรขาวก็ปักใจเชื่อเป็นยาเสพติดซะหมดเลย
ล็อกกุญแจมือน้องชายแถมยังทำร้ายร่างกาย

แถมยังขู่แจ้งกลับข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานอีก
ทีนี้ครอบครัวเลยงงฮะงงกับการทำงานของตำรวจครับ
ฟังเสียงแม่และฟังเสียงของพี่สาวผู้เสียหายกันนะครับ
ตอนนี้ทั้งเครียดทั้งกลัวเพราะว่า พาลูกไปตรวจร่างกาย
คุณหมอบอกว่ามีร่องรอยแล้วก็พาลูกย้อนกลับมาที่ เพื่อมาแจ้งความที่สวอนั่นแหละ
คนที่จับกลุ่มลูกชายที่เป็นตำรวจน่ะ เขาบอกว่าเรื่องไม่จบ
เขาบอกไม่จบใช่ไหมให้แจ้งให้แจ้งความเลย
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแจ้งกลับว่าลูกชายดูหมินเจ้าพนักงานให้

ผิดพลาดของพวกคุณก็คือแค่ออกมาขอโทษหรือย้ายก็คือจบ
ถ้าเกิดกรณีนี้การขาดโอกาสหรือว่าอิสรภาพขึ้นมาใครรับผิดชอบ
แต่ที่เราถูกทำร้ายร่างกายหรือว่าเป็นการจับกลุ่มเกินกว่าเหตุ
ต้องถือว่าเกินกว่าเหตุนะคะเพราะว่าจับใส่กุญแจมือสามชั่วโมง
ตรงนี้ยังไม่มีใครออกมารับผิด ชอบนะคะ ใช่สวม ตั้งแต่ยังไม่ได้ตรวจปัสสาวะด้วยค่ะสามชั่วโมงสวมกุญแจมือ ทั้งที่ไม่มี
อยากให้รอบครอบในการทำงานนะคะเพราะว่าไม่ใช่เหมือนกับว่า
มองเบื้องต้นว่า คนนี้ลักษณะต้องติดยาแน่
แล้วก็คือปักใจเชื่อไม่พิสูจน์อะไรเลย
ครอบครัวนายฮาซันบอกโหมันกี่เรื่องกี่ราวอยู่ในเหตุการณ์นี้นะฮะ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกอาทิตย์ซิมเจริญ
ภูมิกับการสพสำโรงเหนือเอาว่ายังไงคุณอยากรู้ไหมฮะ
ภูมิกับการบอกว่าเบื้องต้นทางสพสำโรงเหนือ
ได้มีการออกคำสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
หากพบว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่จริง
ก็ยืนยันว่าจะต้องมีการลงโทษตามระเบียบอย่างแน่นอนนะครับ
แล้วก็วันนี้เองต้นสังกัดที่ใหญ่กว่า
ก็คือตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
สั่งการให้ตำรวจที่เกี่ยวข้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
และให้ไปประจำการที่สปกพจวสมุทรปราการ
ก็คือศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการนี่แหละฮะ
รวมทั้งการยกเลิกอาสาสมัครตำรวจทั้งหมด

ทั้งนี้ที่ผ่านมายังไม่เคยได้รับเรื่องร้องเรียน
เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
หากประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน หรือว่าพบเจ้าหน้าที่ที่มีพฤติกรรมดังกล่าว สามารถเข้ามาแจ้งความได้เลย ยินดีรับเรื่องหากพบความผิดจริง ยืนยันจะต้องมีการดำเนินคดีอาญาทุกรายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่
ฟังเสียงของภูมิกับสพสำโรงเหนือกันนะครับ
ขอเวลาให้คณะกรรมการทำการตรวจสอบนะครับ
หากว่าพบว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าที่
ก็จะต้องลงโทษลงทันกันไปตามระเบียบนะครับ
ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ

จะมีคำสั่งของภูทรจังหวัดสมุทรประการนะครับ
ให้เจ้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้อง
หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็เอาไปประจำที่สปก.ครับ
แสดงความคิดเห็นมาเยอะเลยนะครับ
แต่คราวนี้ยังไม่จบนะมันมีประเด็นอีกนะคุณนะ
ใช่คือต้องบอกก่อนว่าเราก็ต้องฟังความทั้งสองข้างด้วยนะคะ
ได้ฟังจากฝั่งผู้เสียหายคือฮาซันแล้วก็ครอบครัวไปแล้ว

เราอยากฟังคำชี้แจงของตำรวจเหมือนกัน
เราโทรไปหาสิบตำรวจโทกรวิทย์หนึ่งในตำรวจชุดตั้งด่านค่ะ

รับและตอบคำถามด้วย
คำตอบแรกเขาบอกเลยว่าไม่มีการยัดยาเสพติดเกิดขึ้น
คำตอบที่สองไม่มีการทำร้ายร่างกายชกต่อยใบหน้าผู้เสียหายเกิดขึ้น
ยอมรับอยู่หนึ่งอย่างคือตำรวจไม่รู้จริงว่าในซองคือการบูล

และตัวผู้เสียหายเองโต้แย้งว่าไม่ใช่ของผมอย่ามายัดยาผม
แต่ไม่ได้มีการโต้แย้งว่ามันไม่ใช่ยาเสพติด

ทำให้ตำรวจคิดว่าผู้เสียหายเองก็ไม่รู้ว่านี่คือการบูล
และผู้เสียหายเองก็อาจจะคิดว่ามันคือซองยาเสพติด

ด้วยสถานการณ์นี้เองทำให้เข้าใจผิดคิดว่ามันคือยาเสพติดแน่

ขอดูคลิปตอนกล้องหน้าอกของตำรวจตอนจับกลุ่มอีกทีได้ไหมคะ

ไม่เป็นไรเราปฏิเสธเต็มที่เลยโอเค โอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตควบคุมตัวก่อนเรา ผมไม่ได้ทำพี่

ไม่มีใครทำหรอก ผมต้องหาแฟนผมก่อน

พี่ ว่ากันด้วยหลักฐานโอเคไหม
พี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ

ไม่ใช่เลยพี่ผมไม่ได้ดูดอะไรมา ไม่เอา

นผม เออ เดี๋ยวโทรหาแฟน
นี่ค่ะผมไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
ผมไม่ได้ดูดอะไรเลยพี่ผมไม่ได้ดูดอะไรเลยพี่

เขาเองก็ไม่ได้ปฏิเสธว่ามันไม่ใช่ยาเสพติด
ตำรวจก็เลยคิดว่ามันคือยาเสพติดแน่อย่างที่ตำรวจคิดเอาไว้แต่แรก

เพราะว่าตอนที่ตำรวจพูดตอนนี้บอกว่าใช่ไม่ใช่เดี๋ยวว่ากัน

ผู้สื่อข่าวเลยถามว่าแล้วทำไมคุณตำรวจไม่เปิดดมเหรอคะ

ตำรวจร้อยขออภัยสิบตำรวจโทกรวิทย์ตอบกลับมาบอกว่า
ส่วนใหญ่เวลาปฏิบัติหน้าที่จะไม่ใช้วิธีการดมกลิ่นอยู่แล้ว
ในการยาเสพติดในการพิสูจน์เนี่ยเขาจะไม่ใช่วิธีดมกลิ่น
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นรวดเร็ว
และไม่มีข้อโต้แย้งจากผู้เสียหายว่าไม่ใช่ยาเสพติด

เลยทำให้ตำรวจเข้าใจว่ามันคือยาเสพติด
ซึ่งแตกต่างจากคนอื่นนะ
ที่จะย้ำกับตำรวจแล้วบอกว่าพี่ดมเลยมันไม่ใช่ยา
ถ้าเป็นแบบนี้มันจะไม่มีปัญหาเลย
มันจะไม่เกิดความเข้าใจผิดแบบนี้ขึ้น
ฟังเสียงตำรวจนะคะ ตอนที่คนเจอ ก็เห็นบอกว่า อ่า ไม่ใช่ของผมอย่ามายัด อืมยัดยาผมอะไรประมาณเนี้ยคือมันจะไปยัดได้ไงล่ะพี่ถ้าเกิดว่า น้องเขาแย้ง
มาตั้งแต่แรกว่าเอ้ย อันนี้ไม่ใช่ของผมนะพี่มันไม่ใช่ยาเสพติดไม่ใช่อะไร อะ ถ้าเขาพูดมาอย่างเงี้ยเราก็จะเอะใจกัน
เขาเขาก็ไม่ได้บอกว่า มันไม่ใช่ยาเสพติดมันเป็นไม่ใช่การบูโทษ

พอพูดมาอย่างนี้มันมันว่าเอ้ยนี่มันยาเสพติดหรือเปล่า
เขาก็สงสัยเหมือนกันว่าเป็นยาหรือเปล่า
แต่ซึ่งเขาก็น่าจะไม่รู้ว่าเป็นการบูลเหมือนกัน

เอ้า เอ้ยแสดงว่านี่เป็นยาเหรอ อืม
แต่ถ้าเขาแย้งมาตั้งแต่แรกว่า
เฮ้ยนี่นี่ไม่ใช่ยาเสพติดพี่นี่อาจจะเป็น
เออเราก็จะอาจจะได้พิสูจน์กันตั้งแต่ตอนนั้น
นี่คือคำชี้แจงกรณีที่ว่าทำไมไม่เปิดดม
แล้วทำไมตำรวจถึงไม่รู้ว่ามันคือการบูล
แต่เอาจริงหลายคนตกใจกับคำชี้แจงนี้เหมือนกันนะคะว่า
งั้น ปกติเวลาตำรวจจับเคสยาเสพติด
ตำรวจเองใช้ความเข้าใจเอาเองเหรอ
ว่ามันคือยาเสพติดโดยที่ไม่รู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่
นี่คุณผู้ชมส่งความคิดเห็นมานะ
บอกโอ๊ยคุณตำรวจบางท่านบอกว่าหมดคำจะพูด
แล้วบางคนบอกว่าตำรวจควรรอบครอบหน่อย

เพราะว่าถ้าตำรวจเองยังไม่แน่ใจว่ามันใช่ยาเสพติดหรือเปล่า
แต่คิดว่าเออมันคงใช่แหละเพราะเขาไม่ปฏิเสธเนี่ย

ว่าเอ๊ะแล้วปกติเวลาจับกลุ่มเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรยังไงแบบไหนนะคะ
ทีนี้ถ้าย้อนไปดูในด่านตรวจคืนนั้นคืนเกิดเหตุ
มีตำรวจอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่นาย
มีอาสาสมัครตำรวจอีกแปดคน
ตำรวจเนี่ยสวมเครื่องแบบตำรวจปกติ
แล้วก็จะมีเสื้อเรืองแสงตลอดการปฏิบัติหน้าที่
ส่วนอาสาสมัครตำรวจจะสวมชุดนอกเครื่องแบบ

จะต้องมีบัตรหรือสัญลักษณ์การปฏิบัติหน้าที่

กรุณาขอดูบัตรหรือสัญลักษณ์การปฏิบัติหน้าที่เลยนะคะ
ถ้าเป็นอาสาตำรวจจริงต้องมีค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวเราโทรไปหาอาสาสมัครตำรวจด้วย

ไปถามอาสาสมัครตำรวจนายฤทธิ์นะคะ
หนึ่งในอาสาสมัครตำรวจสพสำรงเหนือ

ถามว่าน้องเขาบอกว่ามีตำรวจชกหน้าเขาสองที
มีอาสารุมทุบหลังเขา

ไม่มีการข่มขู่อะไรกับผู้เสียหายเลย
นี่คือคำชี้แจงของฝั่งตำรวจและอาสาตำรวจนะคะ
มาดูเรื่องของไอ้ผงขาวตรงนี้กันซะหน่อยนะฮะ
เพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่าไอซ์กับการบูเนี่ย

คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

มีคำตอบในเรื่องนี้เพราะเราถามอาจารย์มาฮะ
เหมือนกันทางกายภาพเป็นผงเป็นเกล็ดเหมือนกันนะครับ
แต่การบูลเป็นองค์ประกอบ ของสารเทอร์พีน
ที่จะมีกลิ่นค่อนข้างฉุน
ตัวนี้จะมีกลิ่นชัดเจนส่วนยาไอซ์เนี่ยนะครับ
กลิ่นก็จะอีกแบบหนึ่งนะกลิ่นจะฉุนน้อยกว่านะครับ
กายภาพมันเหมือนกันรูปลักษณ์คล้ายกัน
แต่เมื่อเอาเข้าห้องแลบสารสองตัวนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ
เพราะฉะนั้นกองพิสูจน์หลักฐานของตำรวจเนี่ยพิสูจน์ได้เลยนะครับว่ามันคือการบูรหรือว่ายาไอซ์
นะครับ ขณะเดียวกันวันนี้นะคะนายฮาซันผู้เสียหาย
คันที่ขี่คันที่ขับไปเจอตำรวจตรวจค้นจนเจอการบู
ค่ะนี่ค่ะนี่ แม่แม่เอามาใส่ในเก๊ะคือ เปิดเก๊ะให้ดู
คุณผู้ชมคือเอาจริงนะใครที่แบบอยู่กับคุณพ่อคุณแม่

บางทีเวลามาจัดรถให้ลูกก็จะเออเป็นห่วง

เคสนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเขาเปิดให้ดูแล้วว่าเนี่ยมันอยู่อย่างนี้พี่
แล้วซองการบูลมันก็อยู่วางอยู่แบบนี้เลย
ซึ่งซองนี้ แม่เอามาใส่ไว้ปีกว่าแล้ว

ก็เลยเทลองเทผงการบูลออกมาค่ะ
คือถ้าถามว่าดูแค่ลักษณะภายนอกด้วยตาเปล่า

ถามว่าเหมือนไหมเหมือน

เกล็ดมันก็เหมือนไอซ์เหมือนเค
แต่ถ้าเทออกมาแล้วดมปุ๊บอะ

มันปฏิเสธไม่ได้จริงว่านี่คือการบูลนะคะ
กลิ่นมันจะฉุนคล้ายกับพิมพ์เสน

แล้วก็จะฟุ้งกระจายไปทั่วนะคะ
ก็ย้ำอีกครั้งการบูนเอาไว้ดับกลิ่นอับนะคะ

กันว่าอยากให้ตำรวจชี้แจงอีกเรื่องได้ไหม
เรื่องที่ว่าตรวจปัสสาวะครั้งแรกแล้วบอกว่ามีสารเสพติดอะอันนั้นเอามาจากไหน ไปตรวจปัสสาวะใครแล้วผลอยู่ที่ไหน ทำไมไม่ ครับเออนะฮะ
มีการเด้งสี่ตำรวจที่ทำคดีนี้ให้เข้ากรุก่อน
เพื่อที่จะได้มีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบนะฮะ